มาดูความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ที่มีนักปั่นจักรยานชาวฟิลิปปินส์นะคะ
มาร่วมการแข่งขันปั่นจักรยานทางไกลพันกิโลนะคะ
คือจากสพสุวรรณภูมิไปตราดจากตราดกลับกรุงเทพ
แล้วช่วงจังหวะตราดกลับกรุงเทพนี่แหละค่ะมีรถตู้พุ่งชน
คนขับรถตู้ชนแล้วก็หนีไปเลยแล้วก็คาดว่าเป็นการขับรถฝ่าไฟแดงด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แยกสัญญาณไฟแดงหัวเนินอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
อืมเป็นตอนมืดแล้ว ใช่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งค่ะช่วงวันอังคารที่ผ่านมานี่เราวงให้ดูรถตู้วงกลมสีแดงนะคะ

นายรัสเซล อาการตนยกโนเปเรส อายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ
ปั่นจักรยานชาวฟิลิปปินส์นะคะก็เสียชีวิตเพราะว่าถูกรถตู้ชน
แยกสัญญาณไฟหัวเนินอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เขามาร่วมการแข่งขันปั่นจักรยานทางไกลนะคะพันกิโล
อย่างที่บอกว่าขณะขากลับจากตราดเข้ากรุงเทพอีกห้าสิบกิโลก็ถึงเส้นชัยแล้ว

คดีนี้ตำรวจบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่เกิดเหตุ
ก็รู้ว่ารถตู้คันที่ก่อเหตุคือรถตู้หมายเลขทะเบียนป้ายเหลือง
วิ่งลงจากทางด่วนมอเตอร์เวย์
เข้าสู่ถนนสายสิริโสธรมุ่งหน้าตัวเมืองฉะเชิงเศร้า

เฉียวชนรถจักรยานคันนี้แล้วก็หลบหนีไป
หนีไปเนี่ยไปทางตัวเมืองฉะเชิงเศร้า
เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบข้อมูลรถตู้คันนี้นะคะ
รู้ชื่อเจ้าของผู้ครอบครอง
รู้ว่าคนที่ขับรถตู้ในวันเกิดเหตุก็คือ
ชุติพันธ์บุตรดาเวียงอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นชาวอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วค่ะ
หลังจากก่อเหตุเอารถตู้ไปซ่อม
ที่อู่อยู่แถวเขตมีนบุรีกรุงเทพ
แล้วก็แจ้งกับประกันว่าขับรถไปชนวัว

กลัวเจ้าของวัวจะเอาเรื่องเอารถไปซ่อม
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเดินทางไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็ตรวจยึดรถตู้คันที่เกิดเหตุ
มาที่สพแสนภูดาตนะคะ
ทางพลตำรวจรีธีรพลจินดาหลวง
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็เลยมีการแถลงข่าวว่าจับได้แล้ว

เขาก็รับสารภาพนะว่าขับรถชนนักปั่นจักรยานจริง
เพราะเขาฝ่าไฟแดง
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว

ปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายด้วยนั่นไง
ก็ยอมรับว่าเสพยาบ้า

ตอนช่วงเกิดเหตุนะครับ ฝั่งของผู้ตายเนี่ยเป็นสัญญาณไฟเขียว
แต่ฝั่งของรถยนต์ตู้เนี่ยเป็นสัญญาณไฟแดง
ก็แสดงว่า ผู้ขับขี่รถตู้เนี่ยขับฝ่าไฟแดงมาแล้วมาเฉียวชนกับรถของผู้ตาย
เมื่อวานนี้หลังจากที่เรามาสอบสวนเราก็มีการตรวจปัสสาวะ
เมื่อวานเมื่อวานนี้ถ้าเกิดเราไม่สามารถตามตัวเขาได้นะก็คงจะหนีเข้าไปฝั่งกัมพูชา
แต่นี่ทีมทีมสืบของเราไปตามทันก่อน
นะครับ ส่วนการดำเนินคดีกับนายชุติพันธ์ผู้ก่อเหตุนะครับ

ขับรถก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคล

ตอนนี้ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาล

นายวิชพิมพ์กาญจนพงศ์

กับอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นอย่างมาก
โดยขณะนี้ได้ประสานงานกับ

เรื่องต้นได้นำศพผู้ตายส่งกลับประเทศฟิลิปปินส

ขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตต้องการให้จับ

เนื่องจากทำผิดกฎวินัยจราจร

ผู้เสียชีวิตทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้

ค่าเสียหายกับประกันรถด้วย เรื่องอุบัติเหตุเรื่องเสียชีวิตอะไรอย่างนี้เขาคือทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
แต่ว่ามันเป็นการเสียชีวิตที่ไม่ควรจะเสีย
เพราะว่า นักปั่นเนี่ย
ป้องกันตัวทำตามมาตรฐานอย่างดีที่สุด
แล้วก็ทำถูกต้องกดสัญญาณไฟ
มองเห็นจากระยะไกลมากอยู่แล้ว

ก็คือเขาก็ทางญาติก็เลยโกรธ
ว่าโกรธที่ว่ามันไม่ควรจะเกิดการ
ผิดกฎจราจรพื้นฐานขึ้นมา

เราก็ไม่พานักปั่นมาเลี้ยวตรงนี้

อย่างที่บอกนะคะว่าระยะทาง หนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะ
และกลับจากจังหวัดตราดมุ่งหน้าสู่กรุงเทพ
ก็เป็นการปั่นในถนนเส้นรองนะคะ
แข่งขันก็มีเวลา เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงในการปั่นในการพักผ่อน
คือจะเลือกปั่นตอนเช้าก็ได้ตอนค่ำก็ได้

จากจีนคนหนึ่งจากฟิลิปปินส์สามคนนะคะ
ก็มาเสียชีวิตหนึ่งคน
เจ็บก็เยอะนะฮะเสียชีวิตก็หลายคนนะ
นักขี่จักรยานตามท้องถนนในเมืองไทยเนี่ยนะ